อุบัติเหตุหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อวานนี้เป็นเรือบรรทุกสินค้าสัญชาติสิงคโปร์ค่ะ
ที่เกิดอุบัติเหตุนะคะคือเสียการทรงตัวแล้วก็พุ่งเข้าชนท่าเรือ
ทำให้ท่าเรือเนี่ยเสียหายหนักนะคะที่บริเวณพระประแดง
ล่าสุดค่ะผู้จัดการบริษัทเรือสัญชาติสิงคโปร์ก็บอกว่าไม่ได้หลบหนี
ตอนนี้พร้อมแล้วก็ยืนยันแล้วก็ยินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ

นี่เป็นคลิปที่ถ่ายได้จากกล้องวงจรปิดนะคะ ที่เรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่สัญชาติสิงคโปร์
คือดูจากลักษณะเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาเสียการทรงตัวแล้วเขาก็พุ่งชนเขื่อนเสียหายนะคะ
เขื่อนเทศบาลเมืองพระประแดงที่ตำบลตลาดอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ตัวเขื่อนเนี่ยเสียหายเข้ามาเป็นแนวยาวกว้างกว่าสิบเมตรด้วยกัน
โดยหลังเกิดเหตุนะคะนายพิเชษฐ์โพงามผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการประจำเรือก็เข้าพบตำรวจแล้วก็บอกค่ะว่าไม่ได้ชนแล้วหนีไปไหนพร้อมรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดค่ะ
เรือตอนแรกเนี่ยทางที่เจ้าหน้าที่พอได้รับแจ้งมาดูสถานที่เกิดเหตุแล้วก็บอกให้เรือเนี่ยถอยออกไปก่อนเพราะว่าขวางลำน้ำอยู่
ค่ะ ถอยออกไปสักพักมีการเจรจากันก็อนุญาตให้เรือเดินทางมุ่งหน้าไปยังประเทศสิงคโปร์เพื่อส่งสินค้าได้ตามปกติแล้ว เพราะตัวเรือเองเนี่ยได้รับความเสียหายเล็กน้อย แต่ว่าทางด้านของผู้รับผิดชอบของเรือก็มีการเจรจากับเจ้าหน้าที่ว่าจะรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
อันนี้มันชนเสร็จปุ๊บมันจะขวางร่องน้ำเลยถ้าเรือจอดตรงเนี้ยมันไม่เหมือนรถแล้ว เพราะถ้ารถเราพ่นสีได้ แต่ถ้าเรืออยู่นี้ปุ๊บเรือจะขวางร่องน้ำแล้วเรือลำต่อไปเข้าไม่ได้เลยทางมันจะ ปิดการจราจรทั้งหมดเลย ใช่ครับ อ่าฮะครับอ๋ออืม

มีประกันนะแล้วเสร็จแล้วปุ๊บพอมันมีประกันเสร็จปุ๊บเราเคลียร์กับประกันว่าราคาอะไรเท่าไหร่แล้วเราก็แจ้งความ

เพื่อประเมินความเสียหายจากเรือสินค้าสัญชาติสิงคโปร์

เพื่อให้กลับมาอยู่ในสภาพปกติค่ะ